ข่าวแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็สยดสยองเลย
เพราะว่ารถบรรทุกขี้เลนฮะคนขับเนี่ยไม่รู้รถเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่สามารถควบคุมรถได้ไม่สามารถควบคุมรถได้นะครับ
บอกว่าคนขับนะฮะ กระเด็นออกไปนอกตัวรถนะครับ
ถูกรถทับเสียชีวิตแล้วไอ้ขี้เลนที่ตกออกมาเนี่ย
ยังสร้างความเสียหายให้กับรถคันอื่นด้วยครับ
เห็นร่างแว๊บไหมเมื่อกี้ เนี่ยครับเราทำลูกศรชี้ไว้เนี่ยฮะ

คือเขาอันนั้นคือร่างผู้เสียชีวิตออกมาก่อน
ใช่ครับคือเขาคงควบคุมรถไม่ได้
คุณผู้ชมคุณวรพรแล้วเลยกระโดดออกมาก่อนค่ะ

เป็นรถบรรทุกขี้เลนนะเสียหลักพุ่งไปชนขอบสะพานแล้วมีประกายไฟใช่ไหม

สองมุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เจอร่างผู้เสียชีวิตคือนายวัฒนาฉิมรำอายุสี่สิบสองปีคนขับรถ
สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่กลางสะพานเลยห่างไปประมาณห้าร้อยเมตร
ก็เห็นรถบรรทุกคันเกิดเหตุสภาพพังยับครับ
ไอ้ถังบรรจุขี้เลนถังใส่ขี้เลนประมาณ หกพัน ลิตรลองคิดดูเนี่ยมันตกไปข้างล่างฮะ
ความสูงประมาณหกสิบเมตรไปทับป้ายบอกทางขนาดใหญ่ได้รับความเสียหายด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ มันหลุดจากแท่นออกไปเลยเนี่ยแล้วลงไปข้างล่าง
ผู้ตายขับรถออกมามาจากถนนพระรามสามจะไปเทขี้เลนในพื้นที่
ปู่เจ้าสมิงพรายแล้วมาประสบอุบัติเหตุดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
จริงแล้วมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับ